อีกหนึ่งคลิปนะคะถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันเป็นคลิปสะเทือนวงการศาสนาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีพระสงฆ์ ครับ
สองรูปกำลังนั่งนั่งนับเงินกันอยู่นะคะ นับไปนับมาหลังจากนั้นพระสงฆ์รูปหนึ่งลุกขึ้นมา ครับ
พักหนึ่งแต่ว่าก็มีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปมาช่วยเอาไว้ได้นะคะนี่แหละค่ะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในกุฏิ
แล้วก็ถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด

คือนั่งคุยกันก่อนนั่งนับเงินกันก่อนช่วยกันนับ
นับไปนับมาแน่นิ่งไปแล้วโดนก้านคอ
แน่นิ่งไปเลยแบบนี้แล้วก็เดินหนีไป
แล้วก็มีพระอีกหนึ่งรูปพระอีกหนึ่งรูป

สงสัยว่ากลุ่มพระที่อยู่ข้าง

อาจจะเป็นการตกใจเป็นเกิด
เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากนะคะ
ถูกแชร์ลงในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า
สำนักข่าวเจริญพวงค่ะ
แล้วก็ระบุใต้คลิปบอกว่า
ก้านคอพระนโยมเป็นการเตะที่โหดเจริญบัวขาว

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยตรวจสอบไป
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ที่วัดช่องลมในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ทีมข่าวก็เลยต้องสอบถามไปที่พระครูสังครักษ์บุญยวัฒน์เจ้าอาวาสค่ะ

บอกว่าเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสของพระในวัดจริง
โดยพระคู่กรณีใช้เท้าเตะตามคลิปเลย

พระรูปนี้คือพระประหลัดสมพร

ส่วนพระที่ถูกเตะคือพระพรศักดิ์เป็นพระลูกวัด
ปกติแล้วเจ้าอาวาสวัดให้ฟังบอกว่าปกติ
พระทั้งสองรูปสนิทสนมกันดีนะเป็นปกติเลย
แต่ทีนี้วันก่อเหตุวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พระพรศักดิ์ซึ่งเป็นพระลูกวัดนั่งนับเงินอยู่
เป็นเงินที่ญาติโยมทำบุญในช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมา

โดยพระผู้ช่วยเจ้าอาวาสมาสอนให้นับเงิน

แต่ทีนี้พระลูกวัดโตเถียงค่ะ

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ไม่พอใจนะคะ
ก็ตอนแรกก็พยายามตักเตือน

ทั้งนี้เจ้าคณะตำบลสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ

โดยให้พระทั้งสองรูปและพระที่ห้ามในคลิป
เดินทางไปที่โรงพักปากเกร็ด
และตำรวจก็ได้ปรับพระประหลัดสมพร
ซึ่งเป็นพระรูปที่ก่อเหตุเตะพระร่วมวัดนี่นะคะ
พระชอบบอกประชาชนว่าใจเย็นนะโยม ใจเย็นนะโยม
อันนี้บอกว่าท่านต้องใจเย็นด้วยนะครับ

น่ากลัวนะคือคว่ำเลยอะ